เรามาดูเหตุยิงกันนะฮะ
เป็นเพื่อนบ้านแต่ว่ามีปัญหาขัดแย้งกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณหน้าบ้านพักในพื้นที่ตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปพบศพของนายเจริญ
แต้มเท่าอายุสี่สิบห้าปีอาชีพชาวสวน
สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อเชิดยีนกางเกงกีฬาสีดำ
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง
เข้าชายโครงขวาสามนัดกระสุนฝังในนะครับ
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ทสันฐาน ห้าสองสี่เก้า ตรัง ล้มตะแคงอยู่
แล้วก็พบด้ามไม้ปืนตกอยู่หน้าบ้าน
ตำรวจสพนายงเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปทางด้านของหลังบ้าน
สวนยางพาบราและเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพัก
ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะล้อมจับกลุ่มไว้ได้
ก็คือนายอาทิตย์ชัยเพชรอายุสามสิบสามปีหรือว่าโตโต้
ก็มีของกลางอาวุธปืนลูกโม่ที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอกด้วยนะครับ
จากการสอบสวนนายปียพงศ์แต้มเท่า
นายปียพงศ์เป็นลูกชายของผู้ตาย
เป็นลูกชายของนายเจริญแต้มเท่า
ก็ให้การกับตำรวจบอกว่าในช่วงค่ำเนี่ย
เขาได้นั่งคุยกับเพื่อนอยู่สามคนที่หน้าบ้านของเขา
ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นายอาทิตย์ผู้ก่อเหตุ

ลักษณะของนายอาทิตย์คล้ายคนเมาเลยถือปืนมาด้วย
แล้วก็ถามพวกผมบอกว่ามีใครได้ยินเสียงปืนบ้าง
ตัวของนายปียพงศ์ลูกชายผู้ตายก็ตอบไปว่า
ไม่มีใครได้ยินนี่ แต่แค่คำพูดคำตอบเนี้ยก็เกิดการโต้เถียงกัน จนตัวของนายปิยพงษ์เนี่ย
ผู้ก่อเหตุใช้ไม้ฟาด แล้วก็ใช้เท้าเนี่ย
ขออภัยใช้ไม้ฟาดที่ลำตัวของเขาแล้วก็ที่เท้าของเขา

จังหวะเดียวกันนั้นเองนะครับ นายเจริญซึ่งเป็นพ่อของนายปียพงศ์
ก็ได้ยินเสียงดังโวยวายอยู่หน้าบ้าน
ทีนี้ครับนายเจริญก็ขี่รถจักรยานยนต์
มาดูลูกว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชาย
ใครมาทะเลาะวิวาสอะไรกับลูกชายหรือเปล่า
พอผู้เป็นพ่อมาถึงปรากฏว่านายอาทิตย์
ผู้ก่อเหตุนะครับก็คิดว่านายเจริญจะมาทำร้าย
ทีนี้ก็ควักปืนยิงใส่นายเจริญ
โดนไปสามนัดจนเสียชีวิตเลยนะครับ
ทางด้านของลูกชายผู้เสียชีวิตคือนายปียพงศ์ที่ตอนแรกถูกไม้ฟาดถูกอะไรเนี่ยนะฮะวิ่งหนีไปแล้วแต่ปรากฏว่า
พ่อมารับเคราะห์แทนถูกยิงจนเสียชีวิตแทนนะฮะ
ตัวนายปียพงศ์ยืนยันว่าผมเองกับนายอาทิตย์เพื่อนบ้านเนี่ย
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลยนะครับ
ตำรวจสอบสวนนายอาทิตย์ผู้ก่อเหตุ
เรื่องต้นให้การรับสาภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
สาเหตุเกิดจากการมีปากมีเสียงกับลูกชายของผู้ตาย

ขณะเดียวกันเองนะครับนายอาทิตย์ก็มีลักษณะคล้ายคนเมา
ตำรวจจึงตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดด้วย
จากการตรวจสอบประวัติของนายอาทิตย์
พบว่าเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าผู้อื่น
ท้องที่สพนายงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ถูกจำคุกที่เรือนจำจังหวัดตรัง
เพิ่งจะพ้นโทษมาเมื่อสามเดือนที่แล้วเอง
ก็มาก่อเหตุฆ่าคนตายในครั้งนี้อีกนะครับ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในทางหมู่บ้านสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนประวัติที่เคยต้องโทษได้ให้พนักงานสอบสวน
ฟ้องเพิ่มโทษในส่วนนี้ด้วยนะครับ